หนี้โหดนะคะวางระเบิดหวังสังหารลูกหนี้
แล้วเรื่องนี้ตกลงเป็นเจ้าหนี้จริงหรือเปล่าด้วย
ซึ่งเราจะต้องไปทำการตรวจสอบ
เพราะอยู่ดีมันมีภาพจากกล้องวงจรปิด
ของบ้านตรงข้ามกับบ้านหลังที่เกิดเหตุ
มีคนเข้ามาลักษณะแบบผิดสังเกต
หลังจากนั้นเขาเดินหายไปไม่ถึงห้านาที
ระเบิดตู้มเดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออ เออทำช้า ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ใส่หน้ากากเลยว่ะ
ใส่หมวก ใส่เกงขายาวเกงยีน เกงยีนเกงอะไรไม่รู้ ตอนย้อนออกมา

นั่นไงนั่นไงนั่นไง น่าเลย โอ้ เดี๋ยวออกไปแล้วใช่ไหม เดินช้าๆอืม โอ้ยเราออก เออ เออ

ใส่ถุงมือ เออใส่ถุงมือ

สังเกตดูนะคะเหมือนที่คนในคลิปเขาพูด

ถุงนั้นมันไม่มีอยู่ในมือแล้ว
เนี่ยค่ะแล้วเหมือนกับเขายึกยักยึกยัก

จากนั้นกลุ่มควันสีขาวมันก็ฟุ้งขึ้นมา

คือผู้ชายคนนี้เดาว่าเขาน่าจะเอาระเบิด

เย็นเมื่อวานนี้ อย่างที่ขวัญบอกว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยของบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม

แล้วถามว่ามีใครเป็นอะไรหรือไม่เพราะแรงระเบิดขนาดนี้
โชคดีนะคะคุณผู้ชมเจ้าของบ้านเขาบอกว่า
เขาไม่อยู่บ้านไปทำธุระนอกพื้นที่ค่ะ
แต่ตำรวจชุดสืบสวนและชุดเก็บกู้ไปตรวจสอบนะคะ
ลงพื้นที่ค่ะไปดูกันหน่อยว่าระเบิดเนี่ยเป็นอย่างไร
ทราบมาว่าบ้านหลังนี้เป็นของข้าราชการครูบำนาญนะคะ
แล้วนี่คือร่องรอยของความเสียหายจากแรงระเบิด
ลองดูรั้วปูนข้างบ้านสิแตกเป็นรู
เขาบอกเอาจริงมีรูถึงขนาดสิบสองนิ้วด้วย
กระเบื้องมุงหลังคากระจกช่องรับแสง
ฝ้าเพดานทั้งหมดแตกกระจายคุณคิงดู นี่คือแรงระเบิดของมันนะคะ ครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่ามันน่าจะเป็นชิ้นส่วนประกอบระเบิดนั่นแหละ
ซึ่งตกเกลื่อนอยู่หลายชิ้นเลยบนพื้น
แรงระเบิดยังทำให้บ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
ก็ได้รับความเสียหายเช่นกันค่ะ
ตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ ระเบิดนี้อย่างที่ขวัญบอกเป็นชนิดไปป์บอม น่าจะประกอบขึ้นเอง
พฤติการของคนร้ายถ้าดูจากกล้องวงจรปิด
จะพบว่าเขาเดินออกมาจากข้างบ้านหลังที่เกิดเหตุ
มือเนี่ยนะคะเหมือนถืออะไรบางอย่างที่ห่อด้วยถุงพลาสติกก่อนจะนำไปวางไว้ข้างบ้านแล้วจังหวะนั้นตอนวางมันไม่เห็นแล้วเพราะมันถือว่าหลุดรัศมีของกล้องออกไปจากนั้น

ลักษณะกลับไปเหมือนจะเช็คเพราะวกกลับไปที่จุดวางระเบิด
สุดท้ายเขาเดินหายไปตรงช่องตึก
ผ่านไปแค่ห้านาทีเท่านั้นระเบิดทำงานตู้มค่ะ
ปมการก่อเหตุตำรวจบอกว่า
ต้องสืบสวนให้แน่ชัดนะคะว่ามันมาจากเรื่องอะไร
แต่ได้ข้อมูลจากชาวบ้านแบบนี้ว่า
บ้านหลังนี้ที่ผ่านมาเคยเห็นเจ้าหนี้นะคุณคิง
แล้วยังมีเจ้ามือหวยเถื่อนด้วย
แวะมาทวงเงินคนในบ้านหลังนี้เป็นประจำ

ก็เคยเห็นกลุ่มชายชะกันมากันหลายคนมาทวงหนี้
แล้วกลุ่มชายชะกันเหล่านี้พอไม่ได้เงินทำยังไงรู้ไหมคะ ทำไงฮะ
ยิงปืนขึ้นฟ้าอยู่หน้าบ้านเลย
คนแถวนั้นพากันหวาดกลัวและไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งกับบ้านหลังนี้นะคะ
เช้าที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันหน่อยที่บ้านหลังนี้ปรากฏว่า
เจ้าของบ้านกลับมาแล้วค่ะ
และเราก็ไปทราบมาว่าบ้านนี้
เขามีทั้งผู้สูงอายุมีเด็กหลายคนอาศัยอยู่รวมกันถึงเจ็ดคน
พอตรวจสอบในห้องนอนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แรงระเบิดเนี่ยโอ้โหมันแรงขนาดทำพรีบภายในห้องได้รับความเสียหายแบบนี้
ตอนนี้ทุกคนในบ้านกลัวมากและเป็นกังวลโดยเฉพาะผู้สูงอายุ
เพื่อนบ้านเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเป็นญาติของผู้เสียหาย
ออกมายืนยันแล้วบอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่าปมเหตุมาจากการทวงเงินกู้นอกระบบแน่ๆ
ต้องเป็นเจ้าหนี้เงินกู้เพราะอะไรเพราะเขานี่แหละเป็นหนึ่งในคนที่ไปเซ็นค้ำประกันให้บ้านหลังนี้
รวมๆแล้วทบต้นทบดอกน่าจะประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาทค่ะ
ที่ผ่านมา คือญาตินะญาติให้ข้อมูลว่าตัวผู้เสียหายที่อยู่บ้านหลังเนี้ย ครับ
ก็เขาก็ผ่อนคืนให้เป็นรายเดือนตลอดนะแต่คิดว่าอาจจะไปกู้มาเพิ่มหรือเปล่า
สงสัยคงจะต้องให้ตำรวจเข้ามาจัดการเรื่องนี้ค่ะ ผมก็ว่าก็ปล่อยไปตาม
นั่นแหละกฎหมายเข้าไปนั่นแหละ จะทำไงล่ะ แล้วตอนนี้จะอยู่กันยังไงมีสุข หลังจากนี้จะอยู่กันยังไง ฮะ ก็อยู่อย่างนี้นะพี่ตัวผมหมดพี่ตัวรู้ผมไม่กลัวหรอกผมไม่กลัวหรอกบอกตรงนะ ผมไม่เคยกลัวหรอกผมเฉยๆไม่รู้สึกอะไรเลย ใจผมผมไม่ได้กลัวหรอก

ทางด้านเจ้าของบ้านนะแล้วก็แน่นอนแหละตอนนี้คือความที่มันมีคนมาวางระเบิด

คุณธนัชพรให้ข้อมูลแบบนี้ เขาเนี่ยแหละเป็นเป้าหมายเลยจากการวางระเบิดข่มขู่ครั้งนี้
เพราะอะไรเรื่องเงินจริง
เพราะเธอบอกแบบนี้ว่ายังไม่สามารถหาเงินสองล้านบาท

แล้วก่อนหน้าเกิดเหตุได้ไปคุยกับเจ้าหนี้ไว้แล้วว่า

อยากจะจ่ายดอกเบี้ย สามหมื่น บาทก่อนได้ไหม

หนี้มีการกำหนดเส้นตายเอาไว้ตอน สิบเอ็ด โมงตรง
แต่เธอหาเงินไปคืนไม่ได้สุดท้าย
เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้บ้านถูกวางระเบิดค่ะ หนูก็หมดทุกอย่างหมดตัวแล้วอะไรเงี้ยไม่มีอะไรแล้ว หมดทุกอย่างแล้วก็ต้องสู้กันถึงที่ที่สุดถามว่าตัวเองผิดไหมก็ผิดที่ว่า
แต่ว่าก็คือว่าทำอย่างนี้มันก็เกินไปอะไรอย่างเงี้ยเกิดว่าถ้าคนแก่หรือใครอยู่บ้านอย่างเงี้ย มันก็ แก่ด้วยคนแก่ด้วยคือหัวคนแก่กับเด็กสองอย่างกลัวเหมือนกันค่ะ กลัวค่ะกลัว กลัวเหมือนกัน ทั้งที่ว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ขู่มาตลอดนะ ขู่มาตลอดค่ะ อืมเธอก็ให้ข้อมูลแบบนี้
เธอก็ยอมรับแหละเรื่องมีการไปกู้เงินนอกระบบมาจริงๆ
ความคืบหน้าทางคดีนะคะตำรวจบอกว่า

กล้องวงจรปิดใช้เป็นหลักฐานได้ดี
เดี๋ยวจะไปตามดูเส้นทางที่มือวางระเบิดรายนี้หลบหนี
ทั้งมาก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ
รวมไปถึงยังมีพยานบุคคลต่างที่เห็นเหตุการณ์
และแน่นอนว่าตำรวจบอกแบบนี้ว่า
คนที่ให้ข้อมูลได้ดีที่สุดนั่นก็คือผู้เสียหาย
ที่เขาบอกว่าน่าจะมาจากเรื่องของเงินกู้นอกระบบ
เดี๋ยวจะเชิญตัวผู้เสียหายเนี่ยนะคะไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง

แต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปวางระเบิดบ้านใครนะคะ
ต้องตรวจสอบขยายผลนะฮะเช่นเดียวกัน